ข่าวคนนึงเขาบอกว่าอ่านข่าวทุกวี่ทุกวัน
แต่สุดท้ายวันนี้ต้องมานั่งอ่านข่าวตัวเอง

หอบหลักฐานไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอด
เขาบอกว่าโดนพยาบาลสาวสวยคนหนึ่ง
หลอกให้ครบครบแค่สามเดือนเองนะ
แล้วก็ตีสนิทตัดใจแต่งงานกันเลยค่ะ
สุดท้ายโดนหลอกเงินไปเป็นล้านบาทคุณผู้ชม
ผู้เสียหายอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ

เดินทางเข้าร้องทุกข์กับนายเอกพบเหลืองประเสริฐ

หลังจากถูกพยาบาลสาวสวยคนหนึ่ง

จนกลายเป็นหนี้ล้านล้านบาทเลย
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่ารู้จักกับแฟนสาวคนนี้
ทางเฟซบุ๊กปลายเดือนมกราคมปีที่แล้วนี่เอง
ฝ่ายหญิงเนี่ยทักแชทมาหาก่อนนะ
พูดคุยกันตกลงคบหากันเป็นแฟนได้หนึ่งเดือน
หลังจากนั้นค่ะฝ่ายหญิงบอกว่า
พ่อแม่เนี่ยไม่สบายใจอะเตง

ทางบ้านก็เลยหาเลิกมั่นมาให้

ฝ่ายหญิงนี่นะฝั่งเจ้าสาวนี่นะบอกว่า

จะมามั่นหมายการตกลงแต่งงานกัน
จนกระทั่งมีนาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ฝ่ายหญิงเนี่ยทำทีมาบอกว่า
โทรศัพท์ตกน้ำส่งไปซ่อม
ถูกร้านแฮ็กข้อมูลแอปธนาคาร
เงินที่มีเนี่ยหายหมดเลยอะพี่พร้อมขอยืมมือถือของเขาไป
ใช้ยืมมือถือของคุณพี่นักข่าวทอมหล่อนี่นะจากนั้นค่ะแฟนสาวก็แนะนำบอกว่าไปกู้เงินธนาคารมาสักสี่แสนห้าได้ไหม
เพราะว่าต้องการใช้เงินก็เลยยอมทำเรื่องกู้เงินค่ะ
แต่พอทวงถามถึงเงินจำนวนนั้นเนี่ยนะฝ่ายหญิงเนี่ยนะแจ้งว่าเงินใช้ไปหมดแล้ว
หลังจากนั้นค่ะฝ่ายหญิงก็อ้างต่ออีกว่ายายก็ล้มป่วย
เงินที่มีเนี่ยก็ต้องเอาไปรักษาทางฝ่ายสาวธอมเขาก็สงสารไง

จนสุดท้ายนะฮะตัวเองเครียดแก้ปัญหาหนี้สินไม่ไหว
เพราะว่าอะไรเป็นหนี้ค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลอีกหนึ่งแสนบาทอีก

ก็เลยต้องออกจากงานเพื่อรับเงินจากการลาออกหนึ่งแสนบาท
คือวัดใจกันไปเลยอยากได้เงินก้อนไม่รู้ทำไงลาออกก็แล้วกันนะฮะ
แต่ว่าพอได้หนึ่งแสนมาเขาบอกว่าเขาถูกฝ่ายหญิงเนี่ย
เบิกเงินไอ้หนึ่งแสนที่เขาลาออกเนี่ยเอาไปใช้อีก

ผู้เสียหายบอกด้วยนะคะว่ากว่าจะรู้ตัวสิ้นเนื้อประดาตัวไปแล้วไม่พอ
งานก็ไม่มีทำด้วยเพราะลาออกไปแล้วไม่สบายอีกเป็นหนี้เป็นล้านด้วย
มีหนำซ้ำค่ะเขายังถูกแจ้งข้อกล่าวหาคดีร่วมกันช่อกงด้วย
เนื่องจากว่าอะไรฝ่ายหญิงเขาทำธุรกรรมผ่านบัญชีของสาวธอมนี่ไง
ตอนนี้เขาบอกเลยว่าเขายังไม่รู้อนาคตว่าจะถูกฟ้อง
กลายเป็นบุคคลล้มละลายหรือเปล่าก็เลยมาร้องเพจดังให้ช่วยหน่อย
ประหนึ่งว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำธุรกรรมอะไรหลังจากนี้นะ
เพราะว่าบัญชีเขาเนี่ยโดนแฟนสาวอดีตแฟนแล้วกันเอาไปใช้หมดแล้ว
โอ้โหต้องระวังมากเลยนะคุณเรื่องอย่างนี้มันมีให้เห็นตลอดนะ